คุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสดราม่าของวงการบันเทิงมันเยอะมากจริง
แล้วก็เกิดขึ้นจาก เหล่าโซเชียลมีเดียทั้งหลายนี่ แหละค่ะคุณ ผู้ชม มากมายมหาศาลถูก ต้องค่ะ
หนุ่มคนนี้เนี่ยเขามีภรรยาเขาออกมาโพสต์ชี้แจงเองแหละว่า
คุณตั้มเนี่ยซุกพริตตี้สาวเก็บซ่อนเอาไว้เออนอกใจภรรยา
คืออย่างนี้นะก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวแบบนี้ใช่ไหมคะว่าคุณตั้มเนี่ยเขามีกิ๊กเป็นพริตตี้
หุ่นสบลือฮึ่มนะคะซึ่งภรรยาสาวของเขาก็ได้ออกมาชี้แจงพร้อมกับชี้แจงให้กับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยนะคะ
งานนี้ก็เลยร้อนไปถึงคุณบอยทะกลเกียรติค่ะผู้บริหารของค่าย เอ็กแซค นะคะหรือว่านายของคุณต้นนี่แหละ
เขาออกมาชี้แจงว่ายังไงจะมีการลงโทษลงดาบลงทันหรือไม่ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
หลังจากที่มีข่าวเฉาของนักร้องหนุ่มหน้าเข้มต้อมสุทน
นอกใจตุ๊กตุ๋นรจเลขภรรยาสาวไปกิ๊กกับพริตตี้จนทำให้ภรรยาโพสต์เศร้าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลทันทีที่ข่าวถูกนำเสนอออกไปก็มีเพียงภรรยาที่เผยผ่านสื่อ
รอให้ฝ่ายสามีออกมาชี้แจงก่อนว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไร
สื่อมวลชนก็ไม่รอช้าคว้าตัวบอยทะกลเกียรติผู้บริหารค่าย เอ็กแซค มานั่งเคลียร์ประเด็นข่าวเช้าของเด็กในสังกัด
โดยบอยเผยว่าได้ทราบเรื่องนี้มาบ้างแต่ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงเนื่องจากเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ว่าคงจะได้พูดคุยกับนักร้องหนุ่มเพื่อสอบถาม แต่มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเจ้าตัวน่าจะมีทางออกสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้น
ส่วนมาตรการหรือว่าข้อห้ามต่างก็คงไม่ได้ซีเรียสเพราะเป็นเรื่องชู้สาวไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย
และข่าวเฉานี้อาจจะกระทบกับภาพลักษณ์การเป็นนักร้องอยู่บ้าง แต่สุดท้ายก็คงต้องรอฟังคำแถลงจากตั้มน่าจะดีที่สุดค่ะ
คือผมว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะ นะครับผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับกระทบกับงานไหมไม่ไม่ทราบเหมือนกันยังไม่รู้ไม่รู้อะครับเพราะว่ายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยยังยังยังบอกอะไรไม่ได้เลย กระทบกับภาพลักษณ์ไหมเหรอครับก็อาจจะมีบ้างนะครับผมว่า ยุคนี้มันเป็นมันเป็นยุคที่
อะไรเกิดขึ้นทุกคนก็ได้ยินนะครับมันเป็นยุคมันเป็นยุคดิจิทัลยุคโซเชียล คือตราบใดที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเนี่ย มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ที่เราจะต้องโอ้โหเป็นมาตรการอะไรขนาดนั้นนะครับ
สิ่งรักหักสวาท มันมันก็เกิดขึ้น ได้เห็นกันอยู่มันอยู่ที่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่ว่าคนดูรับได้หรือคนดูรับไม่ได้ ทุกคนมี มีจุดยืนของตัวเองทุกคนมีการเดินทางชีวิตของตัวเอง นะครับมันมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเดินยังไง